พาคุณผู้ชมไปดูข่าวคลิปดังที่เกิดขึ้นในโซเชียลนะคะ

เหมือนเป็นการยื้อแย่งกันผู้เป็นพ่อ

เจ้าหน้าที่เนี่ยมีทั้งทหารแล้วก็ตำรวจ

หลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่า
เห็นใจทำไมต้องทำกันรุนแรงขนาดนี้

ทำไมต้องไปแยกลูกแยกพ่อเขาออกจากกัน
ปรากฏว่าล่าสุดมีคลิปใหม่ออกมาแล้วนะคะ
เป็นคลิปก่อนเหตุการณ์แย่งลูกชุลมุน
คดีนี้มีสิทธิ์พลิกด้วยคุณผู้ชมไปดูพร้อมกัน
เห็นไหมคุณผู้ชมคือกอดล็อกคอเด็กผู้หญิงทั้งสองคน
บอกทำไมอะก็เป็นพ่ออะแล้วก็เหวี่ยง

แล้วเนี่ยคุณผู้ชมดูจังหวะนี้ค่ะเด็กคนที่อยู่ทางนี้เนี่ย
เหวี่ยงตัวลอยแล้วเด็กก็ตกลงไปกระแทกพื้น

เป็นคลิปเหตุการณ์ก่อนที่ทหารและตำรวจกว่าสิบนาย
จะพุ่งเข้าไปชาร์จนายทาราวัยสามสิบห้าปี
ท่ามกลางเด็กนักเรียนแล้วก็ครูที่จังหวัดชนบุรี
ในคลิปอย่างที่บอกนะคะว่าโอ้โหเขาเดินล็อกคอเด็กแบบล็อกไม่ปล่อยเลยนะ
แล้วก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแล้วก็ตะโกนตลอดเวลาเลยว่า

ก็พูดจาค่อนข้างใช้ภาษาพ่อขุนรามนะคะ
แล้วก็ยื้อแย่งกันจนสุดท้ายน้องคนนี้เนี่ยโดนเหวี่ยง

ค่ะทีนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่ก่อนจะเกิดเหตุการณ์เนี่ย

และคลิปต่อมาที่แชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
ประมาณสองวันที่ผ่านมาที่มีการวิพากษ
วิจารณ์ว่าทำเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า

เป็นคลิปในการไลฟ์เฟซบุ๊ก
บอกว่าชายที่ถูกตำรวจจับเป็นพ่อของเด็ก

หลังจากหย่ากับอดีตพันรยามาห้าปีแล้ว
ต่อมาอดีตพันรยาเป็นแม่เนี่ยนะคะ

ไปแจ้งตำรวจบอกว่าพ่อเด็กเป็นพ่อค้ายาเสพติด
ตำรวจก็เลยนำกำลังเข้าจับกลุ่ม
แล้วก็เป็นคลิปที่กระแสวิพากษ์วิจารณ์

ขณะที่เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
ได้โพสต์ข้อความทางฝั่งของแม่
เพื่อเป็นข้อมูลเพิ่มเติม

เผยแพร่ออกไปก็มีการวิพากษ์วิจารณ์
โดยเอ็นเอียงไปทางด้านของพ่อ

เพจนี้เขาก็เลยให้ข้อมูลเพิ่มเติม

แม่เด็กไม่ได้ยินยอมยกลูกให้ตั้งแต่แรก
มีใบแจ้งความว่าไม่ได้สมัครใจ

อันนี้เป็นคำตอบของพ่อที่ถูกจับกลุ่มเนี่ยนะคะ

ตอนที่หย่ากันมีการสลักหลังใบหย่าแล้ว
ว่าให้พ่อเป็นผู้จัดการเด็กทุกอย่าง

มีใบแจ้งความแล้วด้วยว่าไม่ได้สมัครใจ
ซึ่งเขาบอกว่าพ่อเด็กทำร้ายร่างกายแม่ตลอดระยะเวลาหลายปี
อยู่ด้วยกันและทำร้ายร่างกายแม่ต่อหน้าลูกด้วย

สาธารณชนคือเวลาออกไปข้างนอกบางครั้งก็มี

กักขังไม่ให้เด็กพบเจอญาติ
ข่มขู่จะยิงลูกจะยิงตัวตายตาม
ถ้าแม่เด็กมาเอาลูกไป
นอกจากนี้แม่บอกว่าพ่อมีคดีความติดตัวด้วยนะ
มีทั้งรุมโทรมมียาเสพติดแล้วก็มีการพนัน
เขาก็เลยตัดสินใจแจ้งความตำรวจ
ก็เลยปรากฏเป็นคลิปที่ตำรวจไปจับกลุ่มที่โรงเรียน
ทีนี้โพสต์ล่าสุดของเพจดังออกมา
ชี้แจงข้อมูลทั้งสองฝ่ายนะคะ

กรณีที่แม่เด็กเมื่อสักครู่นี้ที่พี่ดาวเล่าไปว่า

เด็กบอกว่าพ่อมีคดีติดตัว
ทั้งการพนันรุมโทรมยาเสพติด
แม่ก็เลยอยากจะเอาลูกไปดูแลเอง
ส่วนฝ่ายพ่อก็ออกมาชี้แจงบอกว่า
พวกนั้นเป็นคดีเรื่องราวในอดีต ปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว
เขาเปลี่ยนไปแล้ว แล้วเขาก็ไม่ได้กลับไปพัวพันกับเรื่องอะไรเหล่านั้นอีกแล้ว ส่วนกรณีที่ฝ่ายแม่กล่าวหาว่าพ่อเนี่ยดูแลเด็กไม่ดี ลูกต้องเจ็บตัวหลายครั้ง ค่ะ
อยากที่จะเอาลูกไปเลี้ยงดูเองเนี่ย
พ่อก็บอกว่าทุกครั้งเวลาลูกเกิดอุบัติเหตุ

กลัวว่าถ้าสมมุติว่ามีรอยฟกช้ำดำเขียว
แล้วแม่จะบอกว่าพ่อเป็นคนทำร้ายไง
ว่าเออวันนี้ลูกล้มหรืออะไรยังไงก็ชี้แจง
ฝ่ายแม่บอกว่าช่วงปิดเทอมพ่อไม่ยอมคืนลูกให้ใช่ไหมคะ
ที่บอกกักค้างนวงเหนียวไม่ยอมให้เจอญาติไม่ยอมให้เจอใคร
พ่อก็บอกว่าไม่ได้มีเจตนาว่าจะเอาลูกหนี

แต่ที่ผ่านมามันเคยมีประเด็นไง
ก็แม่ไปหลอกครูเอาลูกไป
หลอกครูว่ารับลูกแล้วเอาลูกไปจากเขาอะ
เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าวันไหนจะไม่เอาลูกเขาไปอีก
ฝ่ายแม่ก็ชี้แจงกลับมาอีกบอกว่า
ก็ที่ต้องพาลูกย้ายโรงเรียนเพราะว่าไม่จ่ายค่าเทอมไง
และถ้าย้ายมาใกล้บ้านเนี่ยแม่ก็จะได้ดูแลลูกง่ายขึ้นด้วย

มนุษย์ทุกคนคนเราในอดีตมันก็เคยผิดพลาดกันทั้งนั้นแหละ

ผมแค่อยากได้สิทธิ์ความเป็นพ่อของผมคืน
อยากดูแลลูกโดยไม่ต้องมานั่งระแวงว่าใครจะมาเอาลูกผมไป

อยากขอโอกาสฝั่งแม่เด็กให้โอกาสผมได้ดูแลลูก
และได้พิสูจน์ความเป็นพ่อแค่นั้น
สิ่งที่อยากทำมากที่สุดตอนนี้คืออยากคุยกับฝ่ายแม่และลูกรวมสี่คน
แล้วตกลงกันว่าจะเอายังไงกันต่อไป
ไม่อยากให้มีบุคคลอื่นมาเกี่ยวข้อง
และอยากทำสัญญาข้อตกลงให้ชัดเจน
และขอดูแลลูกและใช้ชีวิตตามปกติทั่วไป